พูดคุยถึงโปรแกรมของทีมฟุตบอลทีมชาติไทยชุดใหญ่กันหน่อย

นัดในช่วงเดือนตุลาคมซึ่งล่าสุดหลายท่านคงจะเห็นกันแล้ว
ในโปรโมทสื่อของทางสมาคมกีฬาฟุตบอลที่ปล่อยออกมาก็จะเป็นภาพ
ภาพคนที่ใส่ชุดผู้สาประตูแล้วก็มีถุงมือแต่ว่าไม่ได้เห็นหน้า

ก็คือบอกแค่ว่ามันเป็นแมชอำลาทีมชาติของผู้สาประตูที่เป็นสุดยอดหนึ่งคนแล้วกัน
ให้ได้ไปตามลุ้นกันหน่อยแล้วกันเดี๋ยวรอทางสมาคมเขา confirm อีกครั้ง ใช่ครับ
โปรแกรมเนี่ยก็คือวันนั้นเนี่ยนะครับก็คือวันที่สิบสี่ตุลาคม
ที่จะมีเซอร์ไพรส์เนี่ยก็จะเตะที่ไหนเดี๋ยวรอยืนยันสนาม
แล้วก็รายละเอียดนะครับคุณเบนจาบินตันก็บอกไว้แล้ว

ส่วนเรื่องของการรายงานตัวเบื้องต้น

ทีมชาติรวบรวมรายชื่อคาดว่าจะประกาศได้ภายในช่วงกลางเดือนนี้ครับ
เริ่มจากการบุกไปเยือนฮ่องกงในวันที่สิบตุลาคม
ในวันที่ สิบสี่ ตุลาคมก็จะถ่ายทอดสดทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ทั้ง สอง นัดเลย

ก็ถือว่าเป็นการรับแข้งนัดสุดท้ายของปีสองพัน
ก่อนที่จะป้องกันแชมป์อาเซียนคลับในเดือนพฤศจิกายนนี้
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรายการสำคัญแล้วก็มีผลทางใจต่อแฟนบอลไทยเป็นอย่างมาก
อีกหนึ่งรายการนะครับที่ไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองจะถ่ายทอดสดนะครับ
จังหวัดนครราชศรีมาจะเปิดฉากในสัปดาห์หน้าแล้ว
ปตันหน่องปลื้มจิตถิ่นขาวก็หวังจะรักษามาตรฐานของทีมเอาไว้ให้ได้ในรายการนี้
เพื่อต่อยอดสู่การแข่งขันชิงช้ำโลกที่ญี่ปุ่นในช่วงปลายเดือนนั้นด้วยนะครับ

ใครที่อยู่ใกล้อยากจะไปเชียร์ที่สนามอยากไปชมที่สนามก็ซื้อบัตรได้
แล้วก็ไปชมที่สนามไปให้กำลังใจที่สนามกัน

ปีนี้จะจัดเป็นครั้งสุดท้ายแล้วด้วย
เห็นว่าก็อยากให้มาช่วยกันเยอะ

ทางไทยรัฐทีวีจะทำการถ่ายทอดสดนะครับ

จังหวัดนครราชศรีมาร่วมรุ้นแล้วก็ให้กำลังใจพวกเธอกันได้นะครับ
ตั้งแต่ในวันที่ สิบหก จนถึง ยี่สิบสาม กันยายนนี้ติดตามกันได้นะครับ